ไปดูกันหน่อยคนเป็นแม่นี่ช้ำใจเหลือเกิน
ลูกสาวอายุสิบแปดปีแต่ว่าลูกสาวโดนเจ้าอาวาส
ข่มขืนมานานห้าปีตั้งแต่ลูกอายุสิบสามคุณผู้ชม

ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวเจ้าอาวาสยอมรับว่าทำจริง
แล้วก็ยอมชดใช้เงินให้กับครอบครัวนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แม่ก็รับมานะแต่พอหลังจากใช้เงินเรียบร้อยแล้ว
กลับกลายเป็นว่าเจ้าอาวาสไปยังบวชอยู่อะค่ะ

ทีนี้เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียน
จากแม่ของเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะ
ถูกพระครูสง่าอายุห้าสิบสามปี
พระครูสง่าเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
บังคับขืนใจลูกสาวมาตั้งแต่ปี ห้าแปด
ตอนนั้นลูกสาวอายุสิบสามเรียนอยู่มสองเอง
ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นลูกสาวไม่สบายค่ะ

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าอาวาสรู้ได้ยังไง
ขับรถมามารับลูกสาวพามาที่วัด

เพราะตอนนั้นเด็กสิบสามก็จะคุ้นเคยกับพระ

เพราะว่าที่โรงเรียนเขาก็จะมีกิจกรรม
ให้ไปนั่งสมาธิให้ไปเรียนที่วัดเป็นประจำ
ลูกสาวก็เลยไว้ใจเจ้าอาวาสก็นั่งรถกลับมา
ทีนี้ค่ะเจ้าอาวาสก็ให้มานั่งสมาธิในกุฏิเจ้าอาวาส
แล้วก็เอาขวดน้ำมาให้ดื่ม
ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละลูกสาวไม่รู้สึกตัวเลย
ตื่นมาอีกทีนึงก็รู้สึกว่าอ้าว
ทำไมเสื้อผ้าฉันไม่ได้ใส่ทำไมฉันเปลือยแบบนี้
แล้วเจ้าอาวาสก็เลยขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ

งั้นเดี๋ยวอัตมาจะเอาคลิปนี้มาแฉ

เจ้าอาวาสก็เรียกลูกสาวให้ไปหาอีกหลายครั้งนะ
ขู่มาตลอด ห้า ปีเลยตั้งแต่ปี ห้าแปด
จนล่าสุดเดือนสิงหาเดือนที่แล้วค่ะ
คุณยายของเด็กสาวเห็นว่าเอ๊ะทำไมหลานดูผิดปกติ
ก็เลยแจ้งให้แม่ของเด็กรู้
พอแม่มาสอบถามลูกสาว
ก็เลยยอมรับว่าตั้งท้องเพราะว่าไปมีสัมพันธ์กับเจ้าอาวาส
ทีนี้แม่ของเด็กบอกว่าพอรู้เรื่องแล้ว
พาลูกเข้าไปแจ้งความกับตำรวจสพสองห้อง
ตำรวจก็เรียกเจ้าอาวาสมาสอบสวน

เดี๋ยวอัตมาจะชดใช้ค่าเสียหายให้เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
คนเป็นแม่ ไม่มีทางเลือกนะ

ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเอาผิดคดีพรากผู้เยาว์ได้ยังไง
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวฉันอายุสิบแปดปีแล้ว

ก็เลยรับเงินจากเจ้าอาวาสมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
หลังจากนั้นนะคะเจ้าอาวาสก็เก็บข้าวของออกจากวัดเมืองดู
แต่ไม่ใช่แบบเจ้าอาวาสศึกนะ
เจ้าอาวาสไปจำวัดอยู่อีกแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรอง
แม่ของเด็กก็เลยบอกว่าเอ๊ะคือจริงแล้ว

เพราะว่าคือรู้มาไง
ว่าเจ้าอาวาสเคยไปกระทำชำราวเด็กในหมู่บ้านอีกหลายคน
แต่ที่ชาวบ้านเขาไม่กล้าพูดเพราะอะไรรู้ไหมภาพรัก
ภาพลักษณ์ของเจ้าอาวาสเนี่ยคือเป็นพระนักพัฒนา
แล้วชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือเลย
แม่ของเด็กบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่ากลัวว่าจะไปก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ
คือแม่ติดใจเรื่องการที่ไม่ถูกศึกนี่แหละนะครับ